มีเรื่องแรกก็คือลูกค้าไม่พอใจที่ซื้อทุเรียนไป
แล้วมันแบบไม่ได้ดั่งใจก็เอามาเปลี่ยนเอามาคืน
แล้วก็ด่าแม่ค้าแบบโอ้โหด่ารุนแรงเลยนะครับ
คนเข้าไปแสงความคิดเห็นว่าอ้าวลูกค้าเขาก็มีสิทธิ์นะ
ซื้อของก็อยากได้ของดีแต่บางคนก็บอกก็เห็นใจแม่ค้า
โอ้โหไม่น่าจะโดนด่าเละขนาดนี้ไปดูคลิปกันนะครับ
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แถวบางบัวทองนนทบุรีนะครับ
ซึ่งพ่อค้าขายทุเรียนก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงทุ่มหนึ่งมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นลูกค้า
เข้ามาซื้อทุเรียนหนึ่งลูกสองกิโลกรัมสามร้อยบาท
บอกว่าเอาแบบกรอบนอกนุ่มใน
พ่อค้าก็แกะทุเรียนให้ลูกค้าเอานิ้วจิ้มลงไปแล้ว
ลูกค้าก็ตกลงซื้อจากนั้นก็เลยปอกทุเรียนขายไปให้
ไปสามสิบนาทีลูกค้าทั้งสองคนเอาทุเรียนที่ซื้อมา

บอกว่าเอาทุเรียนไม่ดีมาขายแข็งก็แข็งภูก็เล็กราคาก็แพง
ด่าเขากับภรรยาแบบเสียหายเลยนะครับ
ตัวพ่อค้าเองก็เปลี่ยนให้นะฮะ
ไม่อยากได้ลูกนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ

ลูกที่เปลี่ยนให้มันราคาไม่ถึงสามร้อยบาทตามราคาเดิม
พ่อค้าก็เลยบอกเอาสองลูกเลยละกัน
แต่มันก็ต้องเพิ่มเงินอีก แปดสิบ บาทเป็น สามร้อยแปดสิบ บาท
ลูกค้าก็ไม่พอใจอย่าเลย ไม่ยอมเพิ่มเงิน อืม

พ่อค้าก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนก็ได้
เอาเงินคืนไปสามร้อยบาทก็เลยเอาเงินคืนให้กับลูกค้าไปนะครับ
แล้วก็ทุเรียนที่ลูกค้าทั้งสองคนเอามาเปลี่ยน
ก็มีลูกค้าคนอื่นซื้อไปแล้วเพราะว่าเขาสงสารพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ทางด้านของนางสนมอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นแม่ค้า
แล้วก็เป็นภรรยาของนายภัยทูลก็ร้องไห้เลยนะ
เล่าให้เราฟังบอกว่าขายทุเรียนอยู่ตรงนี้มาเกือบยี่สิบปี

โดนด่าเสียหายสภาพจิตใจเราแบบจิตตกเลยนะฮะ
แล้วทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็พยายามจะเลือกทุเรียนมาขายที่ร้านให้ดีที่สุดแล้วนะฮะ
แต่ว่ามันก็เป็นความพอใจหรือไม่พอใจของลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

แต่จริงนะคือถ้าเกิดเป็นสายทุเรียนจริง
เขาจะมีอุปกรณ์ตรวจสอบวัดความสุขของทุเรียน

คือที่เป็นเข็มจิ้มไปแล้วแบบพอมันขึ้นมา
จะบอกได้เลยว่าอันนี้มันสุกมากน้อยขนาดไหนและราคาไม่แพงด้วย
ถ้าทุเรียนสุกแล้วเราก็กินอย่างมีความสุข

ก็จะเป็นอย่างนี้เมื่อกี้หัวร้อนแบบเมื่อกี้